ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมปิยบุตรแสงกนกกุล
ผู้แทนของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งและร่วมกันเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
แก้ไขเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คนครับ
ในส่วนของผมจะชี้แจงในสองประเด็นที่เหลืออยู่นั่นก็คือเรื่องของการปฏิรูป
ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระและเรื่องของการลบล้างผลพวงรัฐประหาร
และการป้องกันรัฐประหารครับ แต่ก่อนจะอภิปรายถึงสองประเด็นที่เหลือนั้น
ผมขอเสนอเพิ่มเติมส่วนที่ ผู้อภิปรายท่านแรกสักเล็กน้อยครับ
นั่นก็คือเรื่องของการ เพิ่มเติมบทบาทของฝ่ายค้านและบทบาทของสภาผู้แทนราษฎรครับ
เมื่อข้อเสนอของเราในร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
ยืนยันให้ประเทศไทยควรจะใช้ระบบสภาเดียว ยกเลิกวุฒิสภาไปเหลือแต่สภาผู้แทนราษฎร
นั่นจึงเป็นธรรมดาอยู่เองครับที่จำเป็นจะต้องมีระบบตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิม
เพราะในเมื่อวุฒิสภาหายไปแล้วใครจะเป็นคนทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุล
นั่นจึงเป็นที่มาของการเพิ่มเติมบทบาทของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนรัศดร
และเพิ่มเติมของบทบาทสภาผู้แทนรัศดรในการตรวจสอบฝ่ายบริหารครับ
ยกตัวอย่างครับเช่นข้อที่หนึ่งครับ เรากำหนดเอาไว้ว่า
รองประธานสภาผู้แทนราษฎร อย่างน้อยหนึ่งท่านจะต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากฝ่ายค้าน
ข้อที่สองครับเรากำหนดเอาไว้ว่าประธานกรรมาธิการสามัญในคณะสำคัญสำคัญที่มีบทบาทในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน

จะต้องยกตำแหน่งนี้ให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากฝ่ายค้านครับ
ข้อที่สามการแบ่งสรรปันส่วนประธานกรรมาธิการวิสามัญ
จำเป็นต้องแบ่งสัดส่วนกับให้กับสสพรรคฝ่ายค้านด้วยเช่นกัน
นอกจากนั้นแล้วเรายังเสนอให้มีการยกเลิก ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเงินครับ

เพื่อนสมาชิกทุกท่านคงทราบดีครับว่าเมื่อไรก็ตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอร่างพระราชบัญญัติ
ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องด้วยกับการเงินเมื่อไหร่จะต้องได้ ลายเซ็นลายมือชื่อของนายกรัฐมนตรีในการรับรอง
หากไม่ผ่านหากไม่มีร่างนั้นก็จะไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของสภา
เรื่องนี้กำหนดวาไว้ในรัฐธรรมนูญหลายฉบับครับ
แต่ว่าเขามีเหตุผลของเขาอยู่แต่ผมคิดว่าเหตุผลในยุคปัจจุบันนี้มันใช้การไม่ได้แล้ว
เหตุผลในอดีตนั่นก็คือเรามองกันครับว่านายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร
ย่อมรู้ดีครับว่างบประมาณแผ่นดินเงินในกระเป๋าของรัฐบาลเหลือเท่าไหร่
ดังนั้นหากสสเสนอกฎหมายอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเนี่ย
ควรต้องถามนายกรัฐมนตรีสักคำหนึ่ง
แต่เมื่อเราใช้ไปเรื่อยทำไปทำมาครับ
เรากลับเปิดช่องทางให้นายกรมตรีบุคคลเพียงคนเดียว
จริงแล้วถ้าหากปล่อยร่างนี้ผ่านไปเข้าสู่สภาไป

คุณก็มีเสียงสอสอเสียงข้างมากในสภาผู้แทนรัศดรอยู่แล้ว

ดังนั้นเราจึงเห็นว่าควรยกเลิกร่างพระราชบัญญัติ

และเปิดโอกาสให้สภาผู้แทนราษฎรได้เป็นผู้พิจารณากันเอง
ต่อไปครับนั่นก็คือกลับมาใช้ บังคับนะครับ
ให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ประเด็นนี้ผมเข้าใจดีครับว่าระบบรัฐสภาทั่วโลก
เขาไม่ได้บังคับหรอกครับว่านายกต้องเป็นสส.
แต่โดยปฏิบัติแล้วส่วนใหญ่สสเขาก็จะโหวตเลือกสสคนหนึ่งนั่นแหละ

ประสบการณ์ก็แสดงให้เห็นอยู่ตลอดครับ
ว่าเราจะได้นายทหารเราจะได้คนทำรัฐประหาร
เราจะได้คนสืบทอดอำนาจโผล่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีทุกครั้งไป
ดังนั้นควรกำหนดเอาไว้ให้ชัดเจน
นอกจากนั้นครับเรายังเพิ่มบทบาทของประชาชนครับ
ส่งเสริมเรื่องประชาธิปไตยทางตรง
ส่งเสริมเรื่องประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น

ต่อไปนี้ให้บุคคลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ได้ทั้งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ

โดยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเฉพาะ

หมวดห้าหน้าที่ของรัฐ

ประชาชน สองหมื่น คนขึ้นไป
เข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลได้

สามารถเข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติได้ทั้งหมดเลย
โดยไม่จำกัดว่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหมวดใด

ตั้งคณะผู้ตรวจการกองทัพขึ้นมาครับ

สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรอย่างเป็นธรรมครับแบ่งเป็นสสซีกรัฐบาลห้าท่าน
แบ่งเป็นสสซีกฝ่ายค้านอีกห้าท่าน ทำหน้าที่อะไรครับ
หลักการเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาจากเราเคารพเรื่องหลักรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพ
ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้กันในประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตยทั่วโลก
หมายความว่ากองทัพ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของระบบราชการนั่นเอง
ดังนั้นกองทัพจึงต้องขึ้นกับรัฐบาลพลเรือนจึงต้องขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎร
คณะผู้ตรวจการกองทัพเช่นว่านี้ทำหน้าที่อะไรครับ
นั่นก็คือเข้าไปตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณต่างของกองทัพ
ตรวจสอบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้ต่างๆของกองทัพ
และที่สำคัญครับยังเป็นหลักประกันที่ให้นายทหารชั้นผู้น้อย
ให้บรรดาทหารเกณฑ์นายทหารที่ยดลดหลั่นลงไปนั้น
ได้มีโอกาสร้องเรียนเรื่องทางวินัยต่อคณะผู้ตรวจการกองทัพ
เพราะหากใช้อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
นายทหารชั้นผู้น้อยจะไม่มีระบบสร้างหลักประกันให้เขาเลยครับ
เพราะว่าเวลาเขาร้องเรียนนั้นเขาร้องเรียนกันภายในองค์กร
และจะมีโอกาสยากมากที่นายทหารชั้นผู้น้อย

แล้วจะสามารถสำเร็จได้เพราะว่าผู้พิจารณาเป็น
นายทหารระดับผู้บังคับบัญชาของเขานั่นเอง
เราจึงเสนอว่าควรจะต้องมีสภาผู้แทนรัศดร

นอกจากนั้นเรายังเสนอว่า
ผู้ตรวจการกองทัพนี้ให้แบ่งสัดส่วนเข้าไป
สสฝ่ายค้านหนึ่งคนรัฐบาลหนึ่งคน
เข้าไปนั่งอยู่ในสภากลาโหม
สองคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่มากเลยครับ
เพราะสภาโหมปัจจุบันมีถึงยี่สิบแปดคน

ดังนั้นแค่เอาสสรัฐบาลหนึ่งคนสสฝ่ายค้านหนึ่งคน
เข้าไปนั่งไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรต่อสภากลาโหมต่อความมั่นคงหรอกครับ
ตรงกันข้ามครับมันยิ่งดีเสียอีกครับที่

เขาจะได้เข้าไปเป็นหูเป็นตาไปดูว่าคุณพิจารณาอะไรกัน

นี่คือสิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในส่วน
ของผู้อภิปรายท่านแรก มาถึงในส่วนของผมเองครับ
ผมจะอภิปรายในส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปสารรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
และก็เรื่องของการลบล้างผลพวงรัฐประหารครับ
ท่านประธานครับผมขอเริ่มต้นจากกรณีของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเสียก่อน
เริ่มต้นที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่านที่เข้ามาสู่ในแวดวงการเมือง
ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านประธานเองเข้ามาสู่วงการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่รู้จักหรอกครับว่าศาลรัฐธรรมนูญคืออะไร
เราไม่รู้จักหรอกครับว่าองค์กรอิสระคืออะไร
แต่แล้วอยู่ดีก็โผล่เข้ามาในประเทศไทย
และเข้ามามีอำนาจเข้ามามีบทบาทอย่างมาก
มันเริ่มเมื่อตอนรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ
สาเหตุของการสร้างศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น
เริ่มต้นจากการปฏิรูปการเมืองนั่นเอง
ความคิดหลักของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เราเรียกกันว่าปฏิรูปการเมือง
รัฐธรรมนูญฉบับธงเขียวรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ก็เป็นดอกผลของการต่อสู้เรื่องการปฏิรูปการเมืองมาตั้งแต่
ผ่านเหตุการณ์พฤษภาสามห้าและในที่ท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งการออกแบบรัฐธรรมนูญสี่สิบ
เจตนารมณ์สำคัญสำคัญของมันมีอยู่สามข้อครับรัฐธรรมนูญสี่สิบ
หนึ่งก็คือต้องการให้การเมืองต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ
และเมื่อรัฐบาลมีเสถียรภาพจึงมีเจตนารมณ์ข้อที่สองตามมาครับ
ต้องมีระบบตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของรัฐบาล
และสุดท้ายก็คือเรื่องของการประกันสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
นี่จึงเป็นที่มาของการออกแบบองค์กรตรวจสอบต่างๆมากมายเต็มไปหมด
หลายเรื่องเรานำเข้ามาจากรูปแบบของต่างประเทศ
หลายเรื่องเรานำเข้ามาแล้วปรับปรุงปรุงแต่งให้เป็นแบบของเรา
หลายเรื่องมาจากงานศึกษาวิจัยทางวิชาการนะครับ
ทั้งชุดที่คุณหมอประเภทวศรีเป็นประธาน
หลายเรื่องเป็นการผลักดันความคิดต่อจากอาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์

แต่ตรงกันข้ามครับพอใช้มาใช้ไปใช้ไปใช้มามันเกิดปัญหาขึ้นมา

ตอนเราออกแบบสารรัฐมนูลออกแบบองค์กรอิสระนั้น
เราต้องการ ให้ที่มานั้นเนี่ยหลุดนะครับไปจากสส.
โดยที่ให้สสเข้าไปมีส่วนเฉพาะกรรมการสัญหาเท่านั้น
เราจะออกแบบมีกรรมการสัญหามาเสนอชื่อมาสองเท่า
เสร็จแล้วส่งให้วุฒิสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะครับ
เป็นคนให้ความเห็นชอบจนเหลือตามจำนวนที่กำหนด
นี่คือแบบที่เป็นมาในอดีต
สภาผู้แทนราษฎรของเรามีบทบาทได้เข้าไปเพียง
หนึ่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรและสองคือผู้นำฝ่ายค้านเท่านั้น

แต่คนเคาะคนสุดท้ายคือวุฒิสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้ง
ความฝันตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเราได้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เราได้องค์กรอิสระที่มีความเป็นกลางและความเป็นอิสระอย่างแท้จริง
จะสามารถทำให้การเมืองไทยพัฒนาต่อยอดไปได้
เราจะมีรัฐบาลที่เข้มแข็งพร้อมๆกับมีระบบการตรวจสอบที่เข้มแข็งด้วยเช่นเดียวกัน
แต่เมื่อใช้ไปสักพักครับ ก็มีข้อกล่าวหาหนึ่งเกิดขึ้นมาครับว่า
ทางรัฐบาลไปครอบงำวุฒิสภา

ของสารรัฐธรรมนูลและองค์กรอิสระ

ก็มีการทำรัฐธรรมนูลห้าศูนย์
ก็เลยปรับปรุงที่มาเสียใหม่ฮะ

ที่เป็นคนเคาะคนสุดท้ายเนี่ย

และเรายังเพิ่มบทบาท

เข้ามามีส่วนในการคัดเลือก

เราเกิดรัฐประหารปีห้าเจ็ดอีก
แล้วก็นำมาซึ่งรัฐธรรมนูญ หกสิบ ฉบับนี้

คนสุดท้ายว่าใครได้เป็นตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ใครได้เป็นผู้ดำรงตำแหน่ง

ซึ่งปัจจุบันนี้ สองร้อยห้าสิบ คน

ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอีกหลายคน
ที่มาจากความเห็นชอบของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือสนชในสมัยที่คสชยึดอำนาจมา

ต่อให้คุณพูดทุกวันว่าคุณเป็นกลาง
ต่อให้คุณพูดทุกวันว่าเป็นอิสระ
ต่อให้รัฐธรรมนูลเขียนว่าสารรัฐธรรมนูลเป็นกลางและอิสระ
ต่อให้สารรัฐมนูลเขียนว่าองค์กรอิสระมีความเป็นกลางและอิสระ
แต่ข้อเท็จจริงมันปรากฏให้เห็นอย่างที่เป็นที่ประจักษ์ชัดครับว่า
คนพูดให้ตายอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อครับ
เพราะที่มานั้นมันไปเชื่อมโยงกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ที่มาจากการแต่งตั้งของคุณประยุทธ์
ที่มานั้นมันไปเชื่อมโยงกับสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคน
ที่ไปเชื่อมโยงกับหัวหน้าคอสชคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่นเอง
ดังนั้นครับ ผลงานที่ผ่านมาของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ

ผมอาจจะไม่ต้องกล่าวย้ำถึงทุกเรื่องนะครับ
แต่เรามีคำวินิจฉัยคำตัดสินการชี้ขาดหลายเรื่อง
ที่เกิดประเด็นปัญหากับสังคม
มีการตั้งคำถามนะครับจากพี่น้องประชาชนคนทั่วไป
และในท้ายที่สุดคนก็ตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้ว
เรามีสารรัฐธรรมนูลและองค์กรอิสระเพื่อตรวจสอบ
หรือสุดท้ายจะกลายเป็นเครื่องมือให้ฝักฝ่ายทางการเมือง
เข้าไปช่วงชิงกันหรือไม่อย่างไร
ผมเรียนมาถึงตรงนี้ท่านประธานครับ
ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยแต่เป็นประเทศเดียวที่เป็นแบบนี้นะครับ
หลากหลายประเทศในโลกใบนี้ที่มีศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ก็ประสบปัญหากับเราคล้ายๆกันครับ

ก็เพราะว่านับตั้งแต่เราคิดค้นการมีสารรัฐมนุนและองค์กรอิสระขึ้นมา
เราไปเพิ่มอำนาจให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
จนสามารถชี้ชะตาทางการเมือง
ชี้ชะตากรรมของนักการเมืองจำนวนมากได้
ในท้ายที่สุดครับจึงเป็นธรรมดาอยู่เอง
ที่ทุกฝักฝ่ายทางการเมืองประสงค์จะเข้ามาช่วงชิง

ไม่ว่าจะมาจากเลือกตั้งไม่ว่าจะมาจากรัฐประหาร
ก็จะพยายามเข้ามาช่วงชิงตรงนี้

องค์กรนี้ให้คุณให้โทษในทางการเมืองได้อย่างมากมายมหาศาล
ดังนั้นครับผมจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจำเป็น
ต้องยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้ครับว่า
ในเมื่อฝ่ายการเมืองอยากจะเข้ามาครอบงำ
อยากจะเข้ามามีส่วนในการกำหนด
แล้วต่อให้คุณไปออกแบบให้วุฒิสภามาเป็นผู้ให้ความเห็นชอบก็ตาม
คุณก็หนีการครอบงำในทางการเมืองไปไม่พ้น
เพียงแต่คนครอบงำนั้นเป็นสวแต่งตั้งเท่านั้นเอง
ดังนั้นจึงเป็นที่มาครับที่เราเสนอครับว่า
รับความจริงตรงนี้แล้วแบ่งสรรปันส่วนเรื่องอำนาจ ให้เท่าเทียมกัน
ข้อเสนอของเราเป็นดังนี้ครับในกรณีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เรามีเก้าคนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้สัดส่วนหนึ่งมาจาก
ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาและที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเป็นผู้คัดเลือกมา
โดยเสนอชื่อมาหกท่าน สสฝ่ายค้านเสนอมาอีกหกท่าน
สสฝ่ายรัฐบาลเสนอมาอีกหกท่านรวมแล้วเป็นสิบแปด
เสร็จแล้วเอาเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือก หกหกหก ให้เหลือ สาม
ด้วยมติที่สูงครับคือสองในสาม
ทำไมเราถึงกำหนดเช่นนั้นครับที่มาที่ไปไม่ใช่อะไรอื่นใดเลยครับ
ป้องกันไม่ให้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรยึดองค์กรอิสระยึดศาลรัฐธรรมนูญได้
เมื่อเรากำหนดแบบนี้สัดส่วนมันจะสมดุลมาก
คือจะมีตัวแทนที่ที่ประชุมใหญ่ศาลเป็นคนคัดเลือกมาสามคน
จะมีสัดส่วนที่สสฝ่ายรัฐบาลเลือกมาสามคน
และสสฝ่ายค้านเลือกมาสามคนและสาม สาม สามนี้จะมาจากการเห็นพ้องต้องกันของทั้งสภาครับ
เพราะเสียงเกินกึ่งหนึ่ง โหวตไม่พอครับ
เสียงต้องใช้ถึงสองในสามจึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่สสจะต้องนั่งคุยกัน
สสจะต้องหารือกันสสจะหักดิบกวาดทั้งหมดไปเพียงผู้เดียว
ไม่ได้นะครับนี่คือสมดุลดุลยภาพที่จะเกิดขึ้น
ความคิดแบบนี้ผมเอามาจากไหนครับ ก็เอามาจากต้นตำรับของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรียและประเทศเยอรมนีนั่นเอง
คนที่คิดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญที่จนวันนี้ใช้แพร่หลายไปทั่วโลกนั่นก็คือนักกฎหมายที่ชื่อว่าฮันส์เคลเซน
เขาบอกเลยครับว่าถ้าคุณต้องมีศาลรัฐธรรมนูลคุณจำเป็นต้องสร้างความชอบธรรมทางประชาธิปไตยให้กับศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะสารรัฐธรรมนูลเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจแล้วเผชิญหน้ากับอำนาจนิติบัญญัติ
ในขณะที่อำนาจนิติบัญญัติเขามาจากการเลือกตั้ง ดังนั้นคนที่มาเป็นศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นจะต้องมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยพอฟัดพอเหวี่ยงกัน
นี่จึงเป็นที่มาที่เขาออกแบบให้สสนะครับเข้ามามีบทบาทในการเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
และเขาก็เล็งเห็นครับว่ากลัวสสเสียงข้างมากยึดไปได้หมดก็ใช้มติที่สูงสองในสามบ้างสามในสี่บ้าง
เราก็จะได้องค์กรออกมาที่ได้อย่างดุลยภาพ นี่คือข้อเสนอของเราครับ
องค์กรอิสระก็เช่นเดียวกันครับทำนองเดียวกันเราก็แบ่งสัดส่วนฮะ
ว่าส่วนหนึ่งมาจากที่ประชุมใหญ่สารดีกาที่ประชุมใหญ่สารปกครองสูงสุด
ส่วนหนึ่งมาจากสสรัฐบาลส่วนหนึ่งมาจากสสฝ่ายค้าน
เสร็จแล้วก็เอารายชื่อมาให้สภาผู้แทนรัศดรลงมติให้ความเห็นชอบคัดเลือก
โดยต้องใช้มติสองในสาม ท่านประธานครับ ประเด็นถัดไปที่ผมจะเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
เราสร้างศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับหลักใหญ่ใจความของอำนาจหลักๆของศาลรัฐธรรมนูญ
นั่นก็คือตรวจสอบว่าร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านความเห็นชอบจากสภานั้น
ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ มันสืบเนื่องมาจากหลักความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญครับ
เมื่อรัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วอย่างนี้ถ้ามีพรบขัดรัฐธรรมนูญจะทำอย่างไร
เมื่อก่อนเรานำเข้ามาตอนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เราใช้คณะตุลาการรัฐธรรมนูญ
ต่อมาเป็นสารรัฐธรรมนูลแบบปัจจุบัน จุดประสงค์หลักวัตถุประสงค์หลักของมันก็คือเรื่องตรวจสอบกฎหมายครับ
ว่ากฎหมายนั้นขัดรัฐมนูลหรือไม่ แต่ปรากฏว่านานวันเข้านานวันเข้า
เราไปเพิ่มอำนาจแปลกๆใหม่ๆที่ไปพัวพันกับเรื่องการเมืองเข้ามามากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบพรรค การตัดสิทธิ์สสการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามสส
การตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรี เรื่องของแสดงบัญชีทรัพย์สินก็มีในช่วงเวลารัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะครับ
ยังมีเรื่องของการยุบพรรคการเมืองยังมีเรื่องของการดูว่าการกระทำของบุคคลใดเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่
เราเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งๆที่ หัวใจสำคัญของการมีศาลรัฐธรรมนูญคือการดูครับว่าพรบขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
พอมีอำนาจเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเราจึงหลีกหนีไม่พ้นครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเข้าไปมีบทบาทในทางการเมืองได้มากยิ่งขึ้น
เมื่อมีบทบาทในทางการเมืองจึงจำเป็นต้องสร้างระบบการตรวจสอบถ่วงดุลให้ได้สมดุลกัน นี่จึงเป็นที่มาครับของข้อเสนอของเราว่านอกจาก จะแก้ไขเรื่ององค์ประกอบที่มาแล้ว
จะต้องแก้เรื่องอำนาจจะต้องแก้เรื่องการตรวจสอบองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญด้วย ในส่วนของอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญครับ
มิใช่ทำแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันยังไม่มีความขัดแย้งเลย
แค่เราสงสัยว่าเรามีอำนาจไหมเราก็ร้องไปถามสารรัฐธรรมนูล
นานวันเข้าสารรัฐธรรมนูญกลายเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐสภาไปครับ
เรายังไม่มีข้อขัดแย้งอะไรกันเลยหลายเรื่องก็ส่งมาให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด
และพอชี้ขาดแล้วก็เป็นที่สุดผูกพันทุกองค์กร
เรายังให้โอกาสสารรัฐธรรมนูญมาตรวจสอบการแก้รัฐธรรมนูญอีก
ผมยกตัวอย่างง่ายถ้าวันหนึ่งสภาแห่งนี้แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
แล้วไปเลิกศาลรัฐธรรมนูญแล้วเราก็ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบ
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าให้เลิกไหมครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงขัดแย้งกันโดยมันเองตัวมันเอง
ก็เสนอให้มีการยกเลิกอำนาจการตรวจสอบการแก้รัฐมนูลไปด้วย
นอกจากนั้นครับ เรายังเล็งเห็นอีกครับว่า
ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเพื่อสร้างความเป็นกลางและความเป็นอิสระอย่างแท้จริง
เพื่อที่จะสามารถตอบพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า
องค์กรเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวพันธ์สัมพันธ์อะไรกับการรัฐประหาร
เราเสนอว่าบรรดาผู้ดำรงตำแหน่งในเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระทั้งหลาย
จะต้องไม่เคยเป็นคนที่เคยดำรงตำแหน่งจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารปี สี่เก้า และปี ห้าเจ็ด
คนกลุ่มนี้ดำรงตำแหน่งมานานเพียงพอแล้ว
คุณให้คณะรัฐประหารแต่งตั้งมานานเพียงพอแล้ว
ดังนั้นคนกลุ่มนี้ควรจะ หมดออกไปนะครับแล้วก็เริ่มต้นสร้างศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เป็นกลางและอิสระเสียใหม่
ในส่วนของการระบบตรวจสอบถ่วงดุลครับ
เราเสนอให้มีการเอาการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งออกมา
ถอดถอนนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
รัฐธรรมนูญ สี่สิบ เคยเอาระบบการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งมาใช้แล้ว
โดยให้สวเป็นคนถอด นะครับ
ดังนั้นใครจะบอกว่าประเทศนี้ไม่เคยมีระบบถอดถอน
ไม่จริงครับเคยมีมาแล้วครับตอนรัฐธรรมนูญสี่สิบ
พอมารัฐมนุนหกสิบดันไปมอบภารกิจการถอดถอนเหล่านี้ให้กับศาลฎีกา
ซึ่งก็ผิดฝาผิดตัวอีกเช่นเดียวกันครับ
เพราะสารดีกาไม่ใช่สารการเมือง
สารดีกาเขาต้องทำหน้าที่พิจารณาคดีแพ่งคดีอาญาต่าง
แต่นี่ให้เขามาพิจารณาประเด็นความเหมาะสมของคนดำรงตำแหน่งว่าผิดจริยธรรมหรือไม่

มันทำให้ศาลซึ่งต้องใช้ข้อกฎหมายตัดสิน

จำเป็นจะต้องมาใช้เรื่องความเหมาะสมการดำรงตำแหน่งตัดสิน
ดังนั้นเอาเรื่องการถอดถอนกลับมาไว้ให้ฝ่ายการเมืองแทนเหมือนเดิมครับ

ผมเข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านอาจจะกังวลครับว่า
ถ้าอย่างนี้ก็ให้สอสอมาไล่ถอดตุลาการไล่ถอดผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระได้สิ

ถอดถอนมันไม่ใช่ถอดกันมั่วซั่วนะครับ
ไม่ใช่ตื่นเช้ามาเดินเข้าสภาพวกเรามาถอดถอนศาลกันเถอะ
มันไม่ใช่เหมือนนักร้องที่ชอบร้องเรียนกันตอนนี้นะครับ

แต่การถอดถอนมันต้องมีเหตุครับ

เหตุพวกนี้ผมก็มาจากรัฐมนูลสี่สิบที่เคยใช้นั่นแหละ

สว่าทุจริตต่อต่อการยุติธรรมนะครับ

ต้องมีเหตุแห่งการถอดก่อน

มีโอกาสเข้าชื่อเสนอถอดถอนได้ด้วย เสร็จแล้วเรามีองค์คณะพิจารณาถอดถอนซึ่งจะมีตุลาการศาลเข้ามานั่งอยู่ในนี้ด้วยร่วมกับสส เสร็จแล้ววินิจฉัยออกมามติสูงมากนะครับ มติสูงมากไม่ใช่แค่กึ่งหนึ่งแล้วถอดได้นะครับ
จะต้องใช้มติสูงมากนะ

ถ้าถอดก็ถ้าถ้ายกคำร้องก็ก็ยกคำร้องไปแต่ถ้าบอกว่า ถอดถอนก็จะกลับมาโอเวอร์รูกันที่สภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งต้องใช้มติสูงมากนะครับถึงสามในสี่

ดังนั้นถ้าท่านสมาชิกท่านใดกังวลใจว่าเอาระบบถอดถอนมาเนี่ย

ผมคิดว่าเราออกแบบนี้มามันไม่ใช่ถอดถอนกันง่าย
มันจะต้องเป็นเหตุที่มันโจ่งแจ้งจริงนะ
ยกตัวอย่างระบบการถอดถอนที่ผมว่ามาเนี่ย
ผมหยิบยืมมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ
ซึ่งเป็นกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีเขา
เขามีการถ่วงดุลซ้อนกันไปซ้อนกันมาหลายชั้นนะครับ
เสร็จแล้วก็กลับมาที่ให้สภาลงมติได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถอดถอนที่ว่านี้จะทำให้ เราสร้างการยับยั้งชั่งใจ
การใช้อำนาจแก่บรรดาตุลาการและองค์กรอิสระได้
เพราะทุกวันนี้ปัญหาที่เราต้องขบคิดกันครับ
เราสร้างสารรัฐธรรมนูลและองค์กรอิสระมาเป็นองค์กรตรวจสอบ
แต่คำถามที่ต้องคิดกันต่อแล้วใครตรวจสอบองค์กรตรวจสอบ
ถ้าหากเราไม่มีคนมาตรวจสอบองค์กรตรวจสอบ
องค์กรตรวจสอบก็มีโอกาสใช้อำนาจโดยมิชอบได้เช่นเดียวกัน

อำนาจใดที่ไปอยู่ที่คนใดมากโดยไม่มีการตรวจสอบ
อำนาจนั้นก็มีก็มีโอกาสที่จะใช้อำนาจนั้นโดยมิชอบอยู่แล้ว นะครับ

ในเมื่อเรามอบความภารกิจการตรวจสอบให้องค์กรเหล่านี้

และนี่ก็คือระบบที่มานะครับในการถ่วงดุลซึ่งกันและกัน
จากนั้นแล้วก็มีเรื่องของผู้ตรวจการศาลและผู้ตรวจการองค์กรอิสระ

ก็คือการถ่วงดุลกันระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายตุลาการ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยฝ่ายตุลาการเนี่ยและฝ่ายองค์กรอิสระเนี่ยไม่ได้อิสระถึงขนาดที่ทำอะไรก็ได้นะฮะ

เราเพิ่งจะให้สำนักงานของพวกเขาออกไปเป็นอิสระก็ตอนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นี่เอง
ก่อนหน้านั้นพวกสำนักงานพวกนี้สังกัดกระทรวงยุติธรรมด้วยซ้ำ
แต่คราวนี้โอเคล่ะคุณเป็นอิสระในการบริหารได้
แต่ในท้ายที่สุดมันต้องมีระบบตรวจสอบถวงดุลซึ่งกันและกัน
เราเสมอให้มีผู้ตรวจการนี้เช่นกันครับมาจากสสรัฐบาลห้าคนสสฝ่ายค้านห้าคน
แต่อำนาจที่พวกเขามีไม่ได้ไปโอเวอร์รูการตัดสินของศาล
ไม่ได้ไปโอเวอร์รูการตัดสินขององค์กรอิสระนะครับ
ศาลพิพากษาในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์แล้วก็มีผลทางกฎหมาย
องค์กรอิสระวินิจฉัยชี้ขาดแล้วก็มีผลทางกฎหมาย
ผู้ตรวจการทำได้แต่เพียงเอาคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยคำพิพากษาเหล่านี้มาศึกษาวิเคราะห์
แล้วก็ประเมินผลกระทบต่างๆแล้วก็ทำเป็นรายงานเสนอต่อประชาชน
ผู้ตรวจการเหล่านี้ทำได้เพียงเสนอแนะ เรื่องการบริหารงานไปที่ประธานศาลเท่านั้น
ประธานศาลจะฟังไม่ฟังก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ผู้ตรวจการเหล่านี้ได้เข้าไปมีโอกาสในการนั่งอยู่ในคณะกรรมการตุลาการและคณะกรรมการ
ศาลปกครองสูงสุดหนึ่งคนเท่านั้นครับในขณะที่ตัวกตและกสปเนี่ย
มีสิบห้าคนมีสิบสามคนซึ่งมาจากผู้พิพากษาทั้งนั้นเราแค่เอาสสไปนั่งแค่หนึ่งคนเท่านั้น
มติยังไงก็แพ้ครับแต่อย่างน้อยที่สุดมันเป็นจุดเกาะเกี่ยวว่า
อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้เข้าไปอยู่ในการบริหารงานบุคคลของศาลด้วย
เข้าไปดูด้วยนะนี่จึงเป็นที่มาของการออกแบบให้มันถ่วงดุลซึ่งกันและกัน
ดังนั้นเพื่อนสมาชิกครับท่านไม่ต้องกังวลใจไปครับว่าสสจะไปครอบงำศาล
สสจะไปครอบงำองค์กรอิสระ เราเพียงแต่ออกแบบให้มันมีการถ่วงดุลให้ได้ดุลยภาพ
อย่างน้อยผู้แทนประชาชนจะได้มีโอกาสรู้บ้างนะครับว่าการบริหารงานในศาลเขาเป็นอย่างไร
อย่างน้อยที่สุดเมื่อพิพากษามาแล้ว หากมีผลกระทบใดๆเกิดขึ้นเขาก็เอามาศึกษาวิเคราะห์กัน
เขาไม่ได้ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ไปกลับคำพิพากษาแต่อย่างใด
ต่อไปครับประเด็นเรื่องของประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องการลบล้างผลพวงรัฐประหารครับ
เรื่องนี้เราเขียนอยู่ในหมวดสุดท้ายของรัฐธรรมนูล
ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้คงไม่มีใครเห็นด้วยกับการรัฐประหารทั้งสิ้น
เราอาจจะถกเถียงกันครับว่ารัฐประหารเกิดจากอะไรใครเป็นมูลเหตุทำให้ทหารต้องออกมายึดอำนาจ
แต่ในท้ายที่สุดไม่มีใครเห็นด้วยกับรัฐประหารแน่
ดังนั้นเมื่อเพื่อนสมาชิกในห้องประชุมแห่งนี้ไม่มีใครเห็นด้วยกับการรัฐประหารแน่
ผมจึงไม่มีไม่เห็นเหตุผลอะไรอื่นครับที่จะไม่เห็นด้วยกับการลบล้างผลพวงรัฐประหารและการป้องกันรัฐประหารต่อไป
ทุกท่านครับท่านประธานครับข้อเสนอมีดังต่อไปนี้ครับ
ประการที่หนึ่งฮะ ยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คือมาตราที่ว่าด้วยรับรองให้บรรดาประกาศคำสั่งคสช.และการกระทำที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมด ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หกสิบ
การเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้สร้างหลุมดำให้กับระบบรัฐธรรมนูญสร้างจุดด่างพร้อยให้กับหลักความเป็นสูงกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ

ผมหมายความว่าบรรดาการใช้อำนาจต่างๆขององค์กรของรัฐไม่ว่าจะมาในรูปแบบของพระราชบัญญัติมาในรูปแบบกฎหมายลำดับรองมาในรูปแบบของประกาศคำสั่งทางปกครองหรือการใช้อำนาจโดยทั่วๆไปของบรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ก็นี่รัฐประหารมา ก็ต้องเข้าอกเข้าใจกันหน่อย
แต่มันควรจะได้รับข้อยกเว้นเฉพาะในช่วงที่ยังใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว
มันควรได้รับข้อยกเว้นเฉพาะในช่วงที่ยังอยู่ในระบบรัฐประหาร
แต่เมื่อวันนี้กลับมาสู่ระบบรัฐธรรมนูลตามปกติ
จำเป็นอย่างยิ่งครับเราเขียนคุ้มครองแบบนี้ไม่ได้
เพราะถ้าเขียนคุ้มครองแบบนี้เราจะยอมให้ประเทศนี้มีกฎหมายสองระบบครับ
ระบบที่หนึ่งคือทั่วไปทุกอย่างคุณถูกโต้แย้งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้หมด
อาจจะขัดรัฐธรรมนูญได้แต่อีกอันนึงคือบรรดาอำนาจของคสช.
ประกาศคำสั่งคสชที่จะชอบด้วยรัฐธรรมนูญหกสิบไปชั่วกาลปาวสาน
คือเขียนรัฐธรรมนูลแบบนี้เป็นเรื่องประหลาดอย่างยิ่งครับ
คือคุณเขียนสิ่งที่เกี่ยวเนื่องไปในอนาคตสิ่งที่ยังไม่เกิดให้มันชอบด้วยรัฐธรรมนูญได้ด้วย
คุณเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วคุณก็ลากมาชอบกับรัฐธรรมนูญ หกสิบ ได้ด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถามเพื่อนสมาชิกเรียนถามท่านประธานรัฐสภาตรงไปตรงมาครับ
อะไรที่มันชอบด้วยรัฐธรรมนูญ มันย่อมชอบด้วยตัวมันเอง
ยิ่งคุณเขียนแล้วบอกว่าให้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละแสดงว่ามันไม่ชอบครับ
คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณใช้อำนาจที่ผ่านมาอาจจะขัดรัฐธรรมนูญหกสิบ
คุณเลยเขียนเอาไว้ไงด้วยความกังวลใจ
แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าการกระทำอำนาจคุณถูกต้องทั้งหมดคุณจะกลัวอะไรครับ
ผมก็ได้ยินนายกรมนตรีท่านพูดอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับ
ว่าไม่ทำผิดกลัวอะไรต้องเคารพกฎหมาย
นี่แหละครับตัวอย่างของการเคารพกฎหมายอันแรกครับ
คือยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้าไปเสีย
ประการถัดมาครับเกี่ยวกับเรื่องการลบล้างผลพวงรัฐประหาร

เราพูดกันว่าคณะรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าทำสำเร็จก็เป็นรัฐาธิปัตย์

ก็โดนดำเนินคดีตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาทำสำเร็จ
เขายึดอำนาจเขาตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย
แล้วเขาก็นิรโทษกรรมตัวเอง

อะไรที่ผิดกฎหมายบอกว่าไม่ผิด
เมื่อเขียนกันแบบนี้ทำกันเป็นแบบนี้จนเป็นประเพณี

ว่านายทหารแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
วันใดคันไม้คันมืออยากจะยึดอำนาจ
อยากจะรัฐประหารก็ทำได้ครับ

ถ้าเขายึดสำเร็จเขาจะไม่มีวันถูกลงโทษ

เขารู้ว่าถ้าเขาทำเขามีความผิด

นี่จึงเป็นที่มาครับของการประกาศ
ให้การนิรโทษกรรมรัฐประหารปี ห้าเจ็ด

การยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด

พูดแบบนี้ไม่ใช่คิดล้างแค้นอะไรนะครับ
แต่นี่คือป้องกันไม่ให้นายทหารรุ่นหลัง

ผมเชื่อว่านายทหารรุ่นต่อๆไป

ของปวงชนชาวไทย นะฮะ

ปวงชนชาวไทยมีสิทธิและหน้าที่ด้วยนะครับ

พร้อมกันนั้นบรรดาข้าราชการ

ในการไม่ฟังคำสั่งของคนทำรัฐประหาร

ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นแนว

ความสำเร็จความสมบูรณ์ของการรัฐประหาร
อยู่ทุกครั้งไปจนเป็นแนวบรรทัดฐานต่อเนื่องกันมา

รัฐธรรมนูลไปครับว่าห้ามมิให้ ศาลนะครับพิพากษานะครับในการ
ลักษณะที่เป็นการยอมรับรัฐประหาร ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือข้อเสนอครับเกี่ยวกับเรื่องของการลบล้างผลพวงรัฐประหารและเรื่องของการป้องกันการรัฐประหารที่จะเกิดขึ้นได้ต่อไปในอนาคต ท่านประธานครับ สองประเด็นที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า
มันไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของฝักฝ่าย
เพราะผมเชื่อมั่นครับว่าการเขียนรัฐธรรมนูลที่ดีการออกแบบรัฐธรรมนูลที่ดี
จะต้องเป็นการออกแบบในลักษณะที่คุณสร้างกติกาที่เป็นกลางไม่ให้ใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบไปกว่ากัน
เพื่อนสมาชิกทุกท่านเมื่อพิจารณาเรื่องเหล่านี้จำเป็นต้องคิดอยู่เสมอครับว่า
วันหนึ่งเราอาจจะเป็นฝ่ายค้าน วันหนึ่งเราอาจจะกลายมาเป็นรัฐบาล และวันหนึ่งเราก็อาจจะกลับมาเป็นฝ่ายค้านอีก
ดังนั้นการเขียนรัฐธรรมนูญที่ดีจะต้องสร้างกติกาการเมืองในลักษณะที่ ไม่ใช่เขียนเพื่อตัวเองแต่เพียงผู้เดียว
เราต้องคิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้ แล้ววันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเป็นฝ่ายชนะก็ได้
ไม่ใช่เขียนกติกาในฐานะคนชนะแล้วก็แล้วก็กำราบฝ่ายแพ้ให้ราบคาบ
แล้วพอวันหนึ่งคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นฝ่ายแพ้คุณเลยเขียนกติกาเอื้ออำนวยกับฝ่ายแพ้เอาไว้ก่อน นะ
ดังนั้นกติการัฐมนูลมันคือการเขียนกติกาที่มีความเป็นกลาง ไม่ให้ใครต่อใครได้เปรียบกัน
แล้วมาสู้กันในทางการเมืองแบบกติกาที่เป็นกลางแบบนี้
ผม อภิปรายมาถึงตรงนี้จึงไม่เห็นเหตุผลอื่นใดที่สมาชิกรัฐสภาจะ ไม่เห็นชอบ
กับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่พี่น้องประชาชนร่วมกันเข้าชื่อเสนอมา
หากเพื่อนสมาชิก ให้ความเห็นชอบในร่างเหล่านี้ผ่านไปในวาระที่หนึ่ง
รายละเอียดปลีกย่อย ความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างเพื่อนสมาชิก
เรายังมีโอกาสในการปรับปรุงแก้ไขในวาระที่สอง
และในท้ายที่สุดถ้ามันผ่านวาระที่สามไปได้จริง
พวกท่านก็ยังมีหนทางไปร้องสารรัฐธรรมนูลได้อีก
และยังต้องไปทำประชามติตอนจบอีกด้วย
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนาน
ผมจึงขอความ เห็นชอบจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ
ลงมติรับหลักการวาระที่หนึ่งไปก่อน
อย่างน้อยที่สุดการลงมติรับหลักการวาระที่หนึ่งนี้
ก็เป็นการแสดงออกว่าพวกท่านไม่ได้ปิดประตู
พี่น้องประชาชนที่เข้าชื่อเสนอกันมา

มีหลายเรื่องที่ท่านอาจจะเห็นด้วยเห็นต่าง

เราก็มาถกเถียงพิจารณากันต่อไปได้

นั่นก็คือเป็นประตูประตูบานแรกที่ท่านแสดงออกครับ
ท่านพร้อมรับฟังร่างที่ประชาชนเสนอมา
หากร่างนี้ผ่านไปได้ในท้ายที่สุดบังคับใช้ได้จริง
เราจะได้สารรัฐธรรมนูลที่ทำหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูล
ศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นหลักประกันของระบอบเสรีประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราจะไม่มีสารรัฐธรรมนูลที่รับรองรัฐประหาร
เราจะไม่มีสารรัฐธรรมนูญที่ตัดสินโดยเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
เราจะไม่มีสารรัฐธรรมนูลที่นำมาซึ่งการก่อวิกฤตการณ์ในทางการเมือง
หากร่างนี้ผ่านไปได้ใช้บังคับได้จริง
เราจะมีองค์กรอิสระที่มีความเป็นกลางและความเป็นอิสระ
และได้ดุลยภาพในทุกอำนาจทุกฝักฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมกำหนดตรงนี้ด้วยกัน
เราจะไม่มีองค์กรอิสระที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของทุกฝักฝ่ายในทางการเมือง
ถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน คนทำรัฐประหารจะต้องถูกดำเนินคดี
และการรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต
ทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ร่วมกันของประเทศชาติและประชาชนครับ
ขอความกรุณาเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านช่วยกันลงมติรับหลักการในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยครับ